ต้องบอกเมื่อวานนี้เป็นไปตามคาดบางคนบอกสักทีสักที
ในที่สุดรัฐมนตรี สี่ คนเมื่อวานนี้ยื่นใบลาออกแล้วนะคะ แล้วก็ดูเหมือนพลเอกประยุทธ์เองก็จะมีความชัดเจนแล้วเหมือนกันในเรื่องของบทบาทว่าตกลงแล้ว
จะอยู่ในบทบาทไหนแล้วก็ตำแหน่งไหนเอาลองไปฟังเสียงเขากันหน่อยดีค่ะ
เราออกแล้วใครจะทำอะ ใครจะทำ ก็ไม่ไม่ออก เป็นนายกอยู่นี่แหละ

เอ้ยก็ขอชเขาอยู่ถึงเมื่อไหร่อะ เออก็นั่นน่ะเป็นอย่ามาถามผมซ้ำ
ก็เดี๋ยวเขาก็หารือวันนี้พรุ่งนี้แหละจะรีบร้อนไปไหนแล้ว เออ

อยู่หรือไม่อยู่ผมมีคำตอบในใจของผมอยู่ขั้นตอนขั้นแรกแล้ว

ดูนโยบายอะไรต่างขึ้นมาอันนี้ว่ามันจะมีปัญหากับเรื่องการเป็นนายกตรีของผมหรือเปล่า
พูดอะไรเลย ไม่เกี่ยวเรื่องของผม ผมตัดสินใจบางอย่างผมไม่ได้ถาม
นะเพราะทุกคนก็เข้าใจผมสถานการณ์ผมอยู่แล้วนะให้เกียรติ

มันต้องอยู่มั้ง มันไม่มีอย่างอื่นอะผมแต่ถ้าอยู่ก็คือต้องอยู่ในบัญชีนายก
เอางี้ละกันเดี๋ยวจะไปนายกคนนอกคนใดวุ่นวายไปหมด
ทางด้านของพักพลังประชารัฐก็ตอบออกมาแล้วเหมือนกันว่าจะเสนอชื่อพลเอก
ประยุทธ์ให้อยู่ในบัญชีนายกรัฐมนตรีของพรรคแค่
ชื่อเดียวค่ะ ซึ่งหนึ่งกุมภาพันธ์นี้แกนนำพรรคจะเดินทางไปเชิญนายกด้วยตัวเอง
นายกก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวจะมามีนายกคนนอกคนนอกอะไรวุ่นวาย
ก็เอาตามนี้แหละแต่ถึงแม้จะถูกเสนอชื่อ
และถ้าได้รับเลือกหรือว่าอยู่ในเข้าไปสู่แวดวงของติดโผล่ในบัญชีรายชื่อแล้ว
ตำแหน่งนายกนะตอนนี้และตำแหน่งหัวหน้าคอสชก็จะไม่ออกทั้งนั้นแหละ
ก็ไม่ได้มีกฎหมายบอกไว้นี่ว่าต้องลาออกและถ้าลาออกใครจะทำงาน
นายกพูดชัดเจนแล้วนะคะถ้าใครที่ถามถึงจุดยืนของท่านในเรื่องของการเมือง

ส่วนกรณีที่เมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวที่มีการเลื่อนวันกันมา
แล้วก็สุดท้ายเป็นการยื่นใบลาออกแล้วก็แถลงถึงการลาออกของสี่รัฐมนตรี
พักพลังประชารัฐค่ะก็มีผลแล้ว
โดยนายสนทิรัฐเนี่ยนะคะขออภัยนายอุตมะเนี่ยก็บอกว่า
มันเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วล่ะที่จะต้องออกมาทำงานการเมืองเต็มตัว
แล้วก็บอกด้วยว่าก่อนที่จะมาแถลงข่าวเนี่ยนะ
ก็ไปบอกนายกไว้ก่อนแล้วนายกเองก็อวยพรบอกว่า
ทำงานการเมืองให้สำเร็จคำนึงถึงผลประโยชน์ชาติเป็นหลัก

ทั้งที่ก็ไม่เคยปรากฏมาก่อนเลยว่าจะมี
รัฐมนตรีคนไหนลาออกหลังพระราชกฤษฎีกา

หลายคนก็เลยถามว่าเอาอย่างนี้ต้องปรับคณะรัฐมนตรีใหม่ไหม
เสียไปตั้งสี่คนนายกบอกไม่ต้องทำงานได้

เอาเป็นว่าที่หลายคนรอคอยสี่คนนี้ลาออกแล้วเรียบร้อย
หลายคนถามถึงจุดยืนความชัดเจนของพลเอกประยุทธ์
ชัดเจนแล้วนะคะว่าถ้าอยู่ก็อยู่ในบัญชีรายชื่อนายกเท่านั้น
พลังประชารัฐก็บอกแล้วว่าเสนอรายชื่อเดียวแน่นอน
ล่าสุดค่ะมีรายงานบอกว่าพันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลยค่ะ
การกรกตส่งหนังสือไปยังหัวหน้าพักพลังประชารัฐด้วย
แต่ว่าไม่ใช่เรื่องประเด็นสีนายกสีรัฐมนตรีหรือว่าเรื่องของนายกนะคะ
เป็นเรื่องของรายละเอียดการระดมทุนจำได้ไหมเรื่องของโต๊ะจีนอะ
ที่เขาออกมาคอรหากันว่าโอ้โหทำไมมันเยอะแยะหลายล้านกันขนาดนั้น
ไปขอให้หัวหน้าพักพลังประชารัฐเนี่ยนะชี้แจงแล้วก็ยื่นเอกสารหลักฐานเพิ่มเติม

ใบเสร็จรับเงินเนี่ยที่ออกให้กับผู้สนับสนุนเนี่ยเอามาให้ดูให้หมด
รายละเอียดของเงินห้าร้อยสามสิบสองล้านบาทเนี่ย
แจงมาให้หมดเลยว่ามันเป็นรายละเอียดของใครที่ไหนอย่างไรทำอะไรบ้าง
ที่พักบอกว่าผู้แสดงเจตนาสนับสนุนกิจกรรม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนเนี่ย
ยังไม่ส่งมาให้กับพักพักก็เลยยังส่งให้กรกตไม่ได้
กรกตเรียกแล้วนะคะไปเอามาให้ได้
แล้วก็ต้องดูด้วยว่าตกลงแล้วเงินจำนวนนี้เป็นเงินที่ได้จากการระดมทุน
ตามถูกต้องกฎหมายหรือเปล่า
แล้วก็ต้องย้ำด้วยว่าเอาไปแจ้งเป็นรายการประเภทเงินบริจาคไม่ได้ด้วยนะคะ
วันนี้เพิ่งจะเผยแพร่กันเมื่อวานนี้ค่ะ
ประเทศไทยอยู่ที่อันดับ เก้าสิบเก้า คุณผู้ชมจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศนะคะ
ถือว่าไม่ค่อยดี

เพราะว่าปีที่แล้วเราได้อันดับที่เก้าสิบหก

แต่ปีที่ผ่านมามันตกลงมาเหลือเก้าสิบเก้าค่ะ

ถึงแม้ว่าดัชนีนี้จะไม่ได้ให้เหตุผล
ในการให้คะแนนเป็นรายประเทศนะคะว่าทำไมคะแนนถึงเพิ่มทำไมคะแนนถึงลด
แต่ที่แน่ค่ะมันก็สรุปได้จากรายงานว่า
ต้องพิจารณาเหมือนกันนะว่าตกลงแล้วเพราะว่าจริงก่อนหน้านี้ก็มีรายงานออกมาเหมือนกันว่า
แต่ดัชนีที่ออกมามันชัดเจนแล้วว่ามันแย่ลงจากปีที่ผ่านมาอีกค่ะ